เรียนเอาเอาในมุมของไม่ไม่ถามในแง่ของการเป็นในสภาอย่างเดียวนะคะ

ถ้าสมมุติคุณศิราบอกว่าอยู่ในชุดทำงานที่คอยเฝ้าดูการชุมนุม
มีมีข้อไหนที่เป็นข้อกังขาที่อยากได้คำตอบจากเขาที่สุดบ้างคะ

ก็คือ การชุมนุมเนี่ยกลุ่มกลุ่มไหนนะครับ
แล้วก็มีการที่ เรียกร้องอะไรนะครับ
แล้วก็จะบานปลายจะเป็นละเมิดอะไรบ้าง นะครับ อืม
ทำให้ ผู้มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็น ผู้สัญจรจราจร
ผู้ทำการค้าในย่านต่างนะครับธุรกิจเขาพังยังไง
ก็ติดตามทุกมิติ นะครับตรงนี้ครับผลกระทบของการชุมนุม
นะครับ แล้วก็ละเมิดกฎหมายอะไรบ้างนะครับเราก็ทำนะครับ
สิ่งที่รู้สึกกังขาที่สุดสำหรับการชุมนุมของของกลุ่มผู้ชุมนุมคือเรื่องอะไรคะ
เป็นห่วงน้องที่ที่ ละเมิดกฎหมาย นะครับ
กฎหมายมีเขาบอกว่าอ้างว่าชุมนุมตามรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์
เขาไม่ได้อ่านเลยว่าหมวดสี่ ห้ามอะไรบ้าง
ไม่ให้ละเมิดใคร นะครับไปดูกฎหมายจราจรไหม
กฎหมายพรบการชุมนุมไหม ต้องไปดูด้วยนะครับ
แล้วบอกว่ากฎหมายพรบการชุมนุม เล็กกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ
ถ้าอย่างนั้นไปดูหมวดสี่แล้วกันละเมิดสิทธิชนอื่นก็ไม่ได้

ครับ ในแง่ของรัฐธรรมนูญนะครับมันมีหลักการอยู่สามอย่างที่เป็นสาระสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญ
กำหนดโครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศ
กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเมืองต่าง
และสามเป็นข้อที่สำคัญที่สุดไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือ
ยุโยงให้ไปทำลายข้าวของหรือว่าทำร้ายใคร อยู่ๆมายัดข้อหายุยงปลุกปั่น
หนึ่งมาตราร้อยสิบหกแบบนี้มันได้สัดได้ส่วนไหม อยู่ๆอย่างก่อนหน้านี้ครับ
พรกฉุกเฉินบอกว่ามาอ้างควบคุมโควิดแต่ก็เอาไป ใช้กับคนที่ออกมาชุมนุม
ที่ใส่แมสใส่อะไรอย่างนี้มันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า
แล้วการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยคือการที่มันที่เราเรียกว่าเกิดความรุนแรงจริง
คือจะต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายหรือทำลายข้าวของที่มันเสียหายหนัก
แต่ตลอดครั้งที่ผ่านมาการชุมนุมไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายจากการชุมนุม
โดยสงบปราศจากอาวุธนะครับ นอกจากความรุนแรงที่มาจากฝั่งรัฐก่อน
หรือว่ามีมือที่สามที่แทรกเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ อืมอะคุณศิระค่ะ
เราเราพูดให้สังคมดูนะครับเพราะผมเป็นประธานกรรมการการกฎหมายการยุติธรรม
ราชวิชนสภาผู้แทนราษฎร น้องก็เคยไปที่กรรมการผม

ไป ร้องเรียนนะครับแล้วก็เป็นผู้ร้อง ค่ะ
ก็ผมก็เชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐมาว่าเขาทำเนี่ยทำตาม กฎหมายไหมรับผิดชอบไหม
ถ้าทำไปเป็นละเมิดน้องเขารับผิดชอบไหมปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่
เจ้าที่ของรัฐก็บอกรับผิดชอบนะครับเขาก็ยอมถ้าทางทางนี้จะคิดว่ามันไม่ถูกต้อง
ก็ดำเนินคดีเข้าไปนะครับเขาเขาเชื่อใจเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำตามกฎหมาย
แต่ถ้าเขาละเว้นกฎหมายสิ เขาก็โดนเรื่องของการละเว้นนะครับ
ในเมื่อเห็นมีคนทำผิดกฎหมาย นั่นแหละครับ ต่างคนต่างรับผิดชอบ
น้องก็ไปไปที่กรรมการของเราเหมือนกัน แล้วตอนนั้นกรรมาธิการตอนนั้นที่ไปทั้งสองฝ่ายกรรมาธิการจบกันตรงไหนคะ
จบกันก็คือถ้าสมมุติว่าน้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ชอบ
ก็ดำเนินคดีเจ้าที่ของรัฐไป นะครับแต่เจ้าที่ของรัฐบอกว่าถ้าไม่ทำ
เขาก็โดนละเว้น ก็ก็มีมีที่พึ่งคือกระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนนะครับ โดนหนึ่งห้าเจ็ด
ที่ศาลให้สารตัดสินไปนะครับว่าของเขาละเมิดผิดกฎหมาย
ก็ทำไป จบกันตรงนั้นแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็เชิญคณะกรรมการ
มีอยู่เนี่ยมันก็มันใช้ได้ ก็อย่าทำกฎหมายอะไรที่มันไม่ไม่ให้ทำ ก็อย่าทำ
ก็คือผิดผิดเมื่อรู้ว่าผิดกฎหมายหรือจะผิดกฎหมายก็อย่าทำความหมายคือแบบนี้แหละใช่ไหมอะครับอย่างที่บอกครับ คำถามของผมคือข้อหาที่ยัดมาได้สัดได้ส่วนกับสิ่งที่เราได้ทำหรือเปล่า
การที่ออกหมายจับโดยที่ไม่มีหมายเรียกก่อน มันสร้างความลำบากสร้างภาระให้กับคนที่เขาถูกดำเนินคดี ซึ่งเราเป็นคนธรรมดาครับ ไม่ได้มีอิทธิพลไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีเรามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง และข้อหาอย่างที่บอกครับมันมันถือว่าเป็นคดีความมั่นคง

ปกติมีดำเนินคดีเจ้าที่ของรัฐเลย ถ้าไม่ทันใจอย่างน้องอยากชอบเร็วเนี่ยมากับมีการพี่ เรียกเจ้าที่ของรัฐมาสอบเลย ทำให้ อืม เป็นถือเป็นช่องทางของคุณไหม ผมคิดว่ากรรมาธิการณตอนนี้อย่างที่บอกครับอำนาจในการเรียกตัวก็ถูกทำให้มันขัดรัฐธรรมนูญไปแล้ว คือผมคิดว่า ช่วง อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียนขอแทรกคุณขออนุญาตเออตกลงว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกตกลงชุดคุณศิระหรือว่ากรรมาธิการยังทำหน้าที่เรียกใครได้อีก
เหรอคะ เรียกฮะคือนี่น้องอาจจะเข้าใจผิด ครับ เข้า เข้า อ่า พรบแต่ว่ามีมี ผลบังคับตามรัฐธรรมนูญอย่างเช่น น้องอาจจะเข้าใจผิดเราเรียกผู้การ พลตำรวจตรีผู้การเนี่ย เราเรียกแต่เขาไม่มา แต่ก่อนจะเรียกเนี่ยเราเราทำหนังสือเรียกแต่ว่าคือไม่สามารถใช้พ รบเรียก อะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เดี๋ยวให้ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ถึงใครครับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับผบตร ถ้าผู้การคนนี้ไม่มา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อืม
ในขณะที่การบังคับใช้กฎหมายกับอีกฝากฝ่ายหนึ่งที่ออกมาชุมนุมเหมือนกัน
แล้วก็มีคำขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงหรือแม้กระทั่งใช้ความรุนแรงไปแล้ว
มันก็ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับที่บังคับใช้กับพวกเรา
เอาอย่างนี้นะ อันนี้ต้องเอาให้ชัดนะครับว่า สรุป แล้ว อ่าอ่าพี่เต๋อ
รัฐบาลหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยต้องการใช้กฎหมาย
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือต้องการใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งกันแน่

วิธีสองถ้าน้องบอกว่าอยากเรียกใคร
ชัดเจนเนี่ยนะระบุมาลองมาที่กรรมการพี่พี่จะเชิญเข้ามา เอาใหม่งั้นที่ฉันถามเพิ่มให้เขานะคะคือเอางี้เราลองเปรียบเทียบคือ
น้ำหนักที่เขาพยายามจะพูดคือมันไปตกอยู่ในลักษณะ
ที่ว่าเมื่อถูกถูกเรียกหรือว่าตั้งข้อหาลักษณะนี้แล้วกับ
ลักษณะการชุมนุมซึ่งเขาเชื่อว่าของเขาเนี่ยไม่อันตรายไม่มีอาวุธไม่ได้รุนแรงเนี่ยนะคะเขามองว่าแบบเนี้ย เหมือนจะถูกกลั่นแกล้งเพราะมันไม่น้ำ หนักมันไม่ ดุลกัน เขามีช่องทางไงมีช่องทางทางกฎหมาย
งั้นเรียนพูด ต่อนิดเดียวแทรกนิดเดียวก็คือความหมายของเขาก็คือว่า มันลำบากไงคุณศิระ คือโดนเล่นแล้วแล้วเดี๋ยว เขาไปเอาตามเนี่ยมันนาน อ่า ใช่ไหมอ่าคือ คือ คือคืออย่างนี้ครับ ณวันนี้นะ จะอธิบายว่าบ้านเราเนี่ยผมยังพูดเสมอว่าเป็นระบบกล่าวหา อืม
ผู้คนมีสิทธิ์กล่าวหา นะครับ ถ้ากล่าวหาในสิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาเกิดความเสียหาย ได้รับโทษทางอาญาและสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยเขามีความผิดอยู่แล้ว เราต้องยอมรับระบบของเรากฎหมายของเราระบบกล่าวหาไม่เหมือนระบบของต่างประเทศอเมริกาไต่สวน มันคนละอย่าง
เรียนเข้าใจถูกไหมคุณศิระว่าส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งในการพิจารณาแล้วกล่าวโทษทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื้อหาที่เขาพูดในที่ที่ชุมนุม มีส่วนค่อนข้างมากเรียนเข้าใจถูกหรือเปล่า ครับ
เขามั่นใจเขามั่นใจเจ้าหน้าที่ของรัฐที่บังคับใช้กฎหมายเขามั่นใจว่าสามารถจะแจ้งข้อหาของน้องๆได้ หรือไม่ใช่แจ้งทุกคนแจ้งกับคนที่ละเมิดกฎหมาย เขามั่นใจก็ต้องต้องเชื่อในพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่แ ต่ถ้าทางนี้บอกว่ามันโดนรังแก มีหอืมค่ะ ค่ะ ลายคนนะก็ไปฟ้องกลับนะ ก็ไปแจ้งความดำเนินคดี หนึ่งห้าเจ็ดเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมไม่ทำ ค่ะค่ะทีทีนี้